มีพ่อค้าโรตีสายไหมสู้ชีวิตคนหนึ่ง
เขาหาเลี้ยงแม่ที่พิการติดเตียงนะ
ส่งเสียลูกเลี้ยงโอ้โหเยอะแยะมากมาย

แล้วต้องคิดกลยุทธ์ใหม่ในการขายก็คือ

ที่เป็นเพลงที่เหมือนให้กำลังใจตัวเองด้วยไปฟังกันดูค่ะ ชีวิตไอ้หนุ่มโรตี ตื่นตอนตีสี่ลุกทำ
โรตีวนไป ต้องเตรียมให้พร้อมถึงมันจะเหนื่อยเพียงใด เพราะความยากจนทนได้บอกกับใจว่าไม่ต้องท้อ โอ้ เป็นไงคะคุณ ร้องเพราะคือเนี่ยแหละมันเหมือนเป็นเพลงที่ให้กำลังีใจตัวเอง ด้วยโอ้โห เออโรต ตื่น ตอน
ยังไงก็จะไม่ท้อนะคะนี่คือคุณพงศักดิ์ปรุเขตพ่อค้าโรตีสายไหมวัยห้าสิบห้าปี
เขาจะจอดรถจักรยานยนต์ขายโรตีอยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อบ่อไร่จังหวัดตราด
บางวันเนี่ยแต่งชุดผู้หญิงบ้างบางวันแต่งเป็นกุมารบ้าง เฮ้ยเป็นกุมารเลยเหรอ
ผูกโรตีไว้ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ ผมนึกว่าต้นไม้ที่นี่ออกผลออกมาเป็นโรตีสายไหม
เออคล้ายอย่างนั้นเลยผูกห้อยห้อยเอาไว้แบบนี้นะคะ มันห้อยโหนอย่างนี้แหละ
คุณพี่พงศักดิ์บอกว่าตัวเองเนี่ยสู้ชีวิตขายโรตี
ซึ่งก่อนที่เขาจะออกมาขายของเนี่ยนะ
เขาต้องต้มน้ำร้อนและอาบน้ำให้คุณแม่ก่อนนะ
และทำกับข้าวเอาไว้ให้แม่กินช่วงกลางวัน
แต่ละวันเขาบอกได้กำไรสองร้อยถึงสามร้อยบาท

ขยันออกมาขายทุกวันไม่หยุดไม่หย่อน
คือเพราะว่าอะไรค่าใช้จ่ายมันก็ไม่หยุด

ค่ากินค่าใช้ค่าแพม เพิร์ตค่ายาค่าเหมารถ นม หน่อยดิ

วันไหนที่ไม่ออกมาทำงานแปลว่าอะไร
ไม่มีรายได้ ใช่ไหมคะรายจ่ายมีทุกวันแต่รายได้ ก็จริง

เขาก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องทำทุกวันนะ
ใครนะผ่านไปผ่านมาแถวสารเจ้าพ่อบ่อไร่นะ
แล้วไปเจอคุณพี่พงศักดิ์นะอุดหนุนแกหน่อยนะ
เป็นกำลังใจให้แกหรือแวะทักทาย
แค่ให้แกร้องเพลงให้ฟังคุยกัน

สิ่งสำคัญที่ทำให้แกออกมาทำงานได้ทุกวันนี้คือกำลังใจนะ

แกก็ยังอุตส่าห์มาร้องเพลง

แล้วใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอยากให้อุดหนุนเพราะอะไร

เฮ้ย มีโปรโมชั่นด้วย

คุณเด็ดไปเลยเดี๋ยวใต้ต้นไม้เนี่ยเด็ดไป

ให้เด็ดถุงไปนะไม่ใช่ให้เด็ดใบไม้ไปนะ เด็ดไป
คุณดูดิคือความแบบขยันของคนเรา
ความอดทนของคนเราเนี่ยนะมันทำให้เราแบบไม่ย่อท้อนะ
คือเขาเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าชีวิตต้องสู้ไง
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ามีคนข้างหลังที่รออยู่
เป็นกำลังใจให้คุณพี่พงศักดิ์ด้วยนะคะ

บอกว่าคนบ้านเดียวกันจะไปอุดหนุน
นี่เด็กก็มาซื้อไปเลย

นะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ